หลายพื้นที่ก็มีนักเสี่ยงโชคไปส่องดูตัวเลขกัน
แต่ว่ามีต้นตะเคียนเขายืนต้นตาย

ชาวบ้านไปแห่ขอโชคลาภต้นตะเคียนอายุกว่าห้าร้อยปี
นี่สื่อออกหลายสื่อแล้วนะเนี่ย นะฮะ
นี่อยู่ที่บริเวณวัดต่อมดงหมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
หลังจากทางวัดได้ทำการตัดต้นตะเคียนที่ยืนต้นตายบริเวณหน้าวัด
แล้วก็นำมาเก็บไว้ภายในบริเวณวัด
ซึ่งถือว่าเป็นต้นตะเคียนเก่าแก่ที่มีขนาดเส้นรอบวงมากกว่า สี่ เมตร

ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องรักษาอยู่นะครับ
อกจากนี้ชาวบ้านหลายคนยังได้โชคจากตะเคียนต้นนี้
เพราะว่างวดที่ผ่านมามีชาวบ้านนำเลขทะเบียนรถ
ที่มาขนย้ายต้นตะเคียนเอาไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าโอ้ก็ถูกลอตเตอรี่ไปตามกันนะครับ
งวดนี้ก็มาครับทั้งดอกไม้ทูบเทียนแป้ง

บางคนมารูปถูแล้วก็ถามป้าป้าคุณลุงคุณลุง

คุณป้าคุณลุงบอกนี่ชี้ให้ดูเลย
ก็มีเจ็ดก็มีเก้าก็มีห้าก็มี

แล้วก็ตั้งใจจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้แหละครับ
อันนี้ที่พยาวไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างคุณ
ที่เชียงใหม่ค่ะดังมากเลยนะ

ไม่เสียงของเจ้าแก้ว
เจ้าแก้วเนี่ยเขาให้โชคกับชาวบ้านรวยมาแล้วหลายคน บอกเลยเลข หยัง
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นที่เป่านกหวีดคือลุงป้อม
ลุงป้อมนายสวัสดิ์เตชาติอายุหกสิบเก้าปี
นกหวีดไม่ได้เรียกคนไม่ได้เรียกอะไรนะ
แต่ว่าเรียกเจ้าแก้วค่ะเรียกให้เจ้าแก้วมา
ป้อมบอกว่าเจ้าแก้วเป็นนกเอี่ยงที่อาศัยหากินอยู่กลางทุ่งนา

แล้วมันก็จะบินมาที่บ้านลุงป้อมตลอดเลย
จะมาคอยรับแขกเวลาแขกมาเยี่ยมลุงป้อม
มันก็จะมารับแขกเหมือนกับเจ้าแก้วเนี่ยมันเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วยิ่งคุณใกล้วันหวยออกเนี่ยนะ
มันก็จะมีท่าทางแบบแปลกเหมือนกับเจ้าแก้วมันจะบอกเลข
ทีนี้แขกของลุงป้อมเขาก็เอาสิ่งที่เจ้าแก้วบอก

ใช่เรื่องเลขนี่ไงนี่ไงมีการให้จิกเขียนเลขใส่กระดาษ

คือคือคนที่ไปก็บอกว่าบอกหน่อยเหรอเจ้าแก้ว
บอกเลขหน่อยเหรอ บอกเลขหน่อย

งวดนี้ก็เหมือนกันเจ้าแก้วเขาใบ้มาอีก

เลขยังเลขยังแก้วห้าห้าเออนะบอกห้า ห้าไร่ยังไง
ห้าอย่าง อะ ห้าได้อย่าง

ตัวเดียวกะเออแบบมีตัวอื่นกะ
คุณได้ยินว่าห้าเหรอทำไมดิฉันได้ยินว่าเก้าอะ

ก็แล้วแต่ว่ากันไปนะฮะ
คือลักษณะเหมือนเจ้าแก้วไม่ค่อยจะชอบใจ
ที่ถูกถามบ่อยแต่ก็ปล่อยมาหนึ่งตัว
ไม่รู้ว่าฟังเป็น๕หรือฟังเป็นเก้า
หลังจากนั้นลุงป้อมก็นำก้นกรองบุหรี่
เขียนหมายเลขติดไว้ให้เจ้าแก้วจิกโชว์

แปดแล้วก็ใช้เท้าเหยียบเลขสาม
ก็ไปของเขาแล้วนะฮะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับข่าวแปลกเราก็เอามาฝากกัน ใช่ค่ะ